ห้ามพลาดศึก Thailand Fight สองพันสิบหก ยี่สิบถึงยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง